นะกรณีที่รองหัวหน้าพักการเมืองคนหนึ่ง
ถูกหญิงสาวหลายคนออกมาทั้งแจ้งความแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ถูกลวนลามอนาจารย์บางคนถูกข่มขืน
เมื่อวานนี้ตำรวจบอกว่าวันนี้เนี่ย
จะไปขอสารเพื่อขอหมายจับรองหัวหน้าภาคการเมืองคนนี้ อืม
ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ย
ตั้งแต่ช่วงสายสายเลยนะฮะ

วันนี้มาที่สอนอลุมพินีเลย

มีผู้หญิงมาแจ้งความแจ้งข้อหาเอาไว้สามคนด้วยกัน
มาพบพนักงานสอบสวน

พร้อมกับขอปฏิเสธข้อกล่าวหา
นี่ฮะมากับทนายความนะครับ

ตรองหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
ก็เข้าทางบันไดที่มีประตูด้านหลังสอนอลุมพินีนะครับ
เข้าไปพบพนักงานสอบสวนอยู่สักสามชั่วโมงกว่านะฮะ

ประตูด้านหลังนะฮะบันไดด้านหลัง
มีทางน่าจะเป็นพี่แม่บ้านของสอนอนี่มาเปิดประตูให้
คุณปรินออกมานี่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะครับ
แต่ว่าก็พูดสั้นนะพูดสั้นกับสื่อมวลชนนะครับ
บอกว่าวันนี้ก็มาพบพนักงานสอบสวน
เพื่อต่อสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม
พร้อมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่
แล้วก็ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาในทุกคดี
แต่รายละเอียดต่างเนี่ยยังไม่ขอเปิดเผย
แล้วก็ขึ้นรถเดินทางออกไปทันที
คุณปินมองยังไงครับกับเรื่องการสูงจำเนินคดีครั้งนี้ครับคุณปิน

เรื่องการถูกดำเนินคดีครั้งนี้ครับคุณปิน คุณปริญจะไปแล้วเหรอ ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ แล้วผมก็ได้ให้การอย่างเต็มที่กับตำรวจให้ความร่วมมือที่ คุณปินข้อกล่าวหา
คือที่สอนอลุมพินีเนี่ย
มีผู้เสียหายมาแจ้งความเอาไว้สามคน

คนหนึ่งก็คือหญิงสาววัยสิบแปดปีที่

อันนี้เธอบอกเธอถูกลวนลามนะอ่า
อีกคนนึงรู้สึกจะเป็นอดีตเจ้าหน้าที่พักมั้ง

อีกคนนึงเป็นเพื่อนเพื่อนสาวคนสนิทของคุณลูกนัท

แต่อีกคนนึงแจ้งความไว้ที่ต่างจังหวัดที่เพชรชบุรีหรือยังไงนี่แหละ

ซึ่งทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดบอกว่า
วันจันทร์หน้าเนี่ยจะมีอีกหลายคนที่จะพามาแจ้งความเพิ่มเติม
เขาบอกทยอยมาแจ้งความกันเพิ่ม
ไม่รวมกับที่แจ้งข้อมูลเข้ามานะ
ซึ่งทนายตั้มบอกว่าถ้าแจ้งข้อมูลเข้ามาเนี่ย

ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงมันจะเยอะขนาดนี้เลยเหรอ

แต่ในมุมหนึ่งก็ต้องเข้าใจในแง่ของทางคดีนะฮะ
ทางกระบวนการต่างว่า
คุณปรินเองเขาก็มีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดี
ซึ่งเขายืนยันว่าเขาขอปฏิเสธข้อหาต่าง

คุณปรินเนี่ยเมื่อวานนี้บอกกับนักข่าวบอกว่า
ตัวผมยังไม่รู้จักด้วยซ้ำ
ไม่เคยเจอเจอไม่เคยรู้จักด้วยซ้ำออกมาให้ข้อมูลหรือมาแจ้งความได้ยังไง

เพื่อขอต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมและขอปฏิเสธข้อหา
ทีนี้หลังจากที่คุณปรินเดินทางเข้าพบตำรวจสนลุมพินี

พลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอกรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

คือคุณปรินให้การปฏิเสธตลอดทุกข้อกล่าวหา

และจะเอาเอกสารหลักฐานมาประกอบภายหลังด้วย
หลายคนถามว่าไม่ต้องควบคุมตัวเหรอ

คุณปรินเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาเอง

ไม่มีอำนาจควบคุมตัวตามมาตรา
ประมวลวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งสามสี่นะคะยกเว้น
ยกเว้นว่าถ้าพรุ่งนี้คุณปรินไม่มาตามนัดฝากขังต่อสารอาญากรุงเทพใต้แปดโมง
ตำรวจจะสามารถจับกลุ่มได้ทันที
ซึ่งในการยื่นประกันตัวก็ต้องยื่นในชั้นศาลเพื่อพิจารณาด้วย
อันนี้ต้องเข้าใจในมุมของเจ้าหน้าที่เขาด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะคือมันก็มีขั้นตอนของมันอยู่
คดีนี้ตำรวจบอกว่าจะต้องดำเนินคดีต่างกรรมต่างวาระค่ะ
ก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปสนลุมพินีเนี่ยมีอยู่สามคดี
ก็คือสามเคสที่คนมาแจ้งความ

แต่ละพื้นที่แต่ละสอนอแต่ละสพ.
เขาก็ต้องดำเนินคดีถือว่าเป็นพื้นที่ท้องที่ของเขา
พลตำรวจตรีจิรสันบอกด้วยนะคะว่าคดีนี้เนี่ย

แล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจนครบานสั่งการลงมาเลย
ให้พลตำรวจตรีไตรรงผิวพันธ์
รองพบชนดูแลด้านกฎหมาย
กำกับดูแลคดีนี้ด้วยตัวเอง
ซึ่งแต่ละพื้นที่สามารถทำคดีเองได้หมด
แต่อาจมีการเอาชุดสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบานห้า

กรณีมีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความเพิ่มเติม
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมา

เพราะว่าพูดตรงเขาเป็นนักการเมือง

ครอบครัวก็มีเกียรติมีฐานะ
ตำรวจบอกไม่หนักใจที่ผู้ต้องหาเป็นบุคคลที่มีตำแหน่ง
เพราะตำรวจยังไงก็ทำตามกฎหมาย
หลักกฎหมายไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
และตำรวจบอกว่าก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่มีต่อคดีเหมือนกัน

เดี๋ยวจะให้สารกำหนดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศด้วย
เพราะผู้ต้องหาเคยอาศัยอยู่ต่างประเทศ

ตอนนี้ก็เลยจะมีการประสานสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง
เฝ้าระวังเรื่องการหลบหนีไว้ด้วยค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการปฏิบัตินั้นก็จะเป็นไป ไม่หนักใจฮะเนื่องจากว่าในการดำเนินคดีนั้นตำรวจเรายึดหลักการตามกฎ
อยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าผู้ต้องหา ผู้ถูกจะจะเป็นประชาชนธรรมดา เป็นคนในเครื่องแบบหรือมีตำแหน่งอะไรก็ตาม ทุกคนนั้นต้องอยู่ภายใต้ของกฎหมายเมื่อพนักงานสอบสวนเราได้ทำการแจ้งข้อหาสอบปากคำแล้วเราก็ต้องลงประจำวัน
เพื่อที่จะ นำตัวในส่วนของผู้ต้องหาเนี่ย
ไปขออำนาจขังออกหมายขังต่อสารในวันพรุ่งนี้
ซึ่งก็จะนัดในเวลาแปดนาฬิกา
เพื่อที่จะนำตัวไปขออนุมัติออกหมายขัง
เจ้าที่ตำรวจก็ยังไม่มีนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องนัด
แต่แต่ถ้าผู้ต้องหาพรุ่งนี้ไม่มาตามนัดแปดโมงเช้าตรงนี้แหละครับ
ก็ถือว่าเป็นเหตุความจำเป็นเร่งด่วนที่เจ้าที่ตำรวจสามารถที่จะเข้าไปจับกลุ่ม
ได้ทันทีโดยไม่ต้องมีหมายจับ ถ้าเขาใช้เวลาวันนี้เลยออกนอกประเทศเลย อย่างนี้เราเรามีการเตรียมการป้องกันยังไง
เรามีการเตรียมความพร้อมอยู่แล้วแล้วมีการประสานในส่วนของสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอยู่แล้วครับ
นี่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมานะคะว่าอ๋อเป็นความรู้ใหม่เหมือนกัน
ถ้าสมมุติว่าเราถูกกล่าวหาแจ้งความแบบเนี้ยครับ
ถ้าเราไปรับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองก่อนที่จะมีหมายจับอะไรออกมาเราจะไม่ถูกควบคุมตัว
เพราะว่ายังไม่มีหมายไงยังไม่มีหมายนะฮะ
คือตำรวจบอกว่าพรุ่งนี้จะไปขอหมายใช่ไหมใช่ค่ะ
ขอหมายเพื่อที่จะได้แจ้งข้อหาอย่างเป็นทางการกับทางผู้ที่ถูกกล่าวหา
เขาก็จะกลายเป็นผู้ต้องหาแล้วอืมทีนี้พอเป็นผู้ต้องหาเนี่ย
ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะสามารถยื่นขอประกันตัวซึ่งพรุ่งนี้ในคดีที่เกิดขึ้นเนี่ย
สามคดีที่สอนอลุมพินีเนี่ยถ้าฟังจากตำรวจก็คือ
ให้ไปขอประกันตัวในชั้นศาล เพราะฉะนั้น เมื่อต่างกรรมต่างวาระด้วย ใช่ค่ะ
สามคดีของสอนอลุมพินีที่มีคนแจ้งข้อกล่าวหากับคุณปรินเนี่ย
คุณปรินตำรวจบอกว่าก็ต้องไปยื่นขอประกันตัว ทั้งสามคดี ทั้งสาม ใช่
ซึ่งแต่ละคดีศาลก็จะพิจารณาในแต่ละคดีว่าคดีไหนให้ไม่ให้อย่างไร
น้ำหนักเป็นอย่างไรพยานหลักฐานเป็นยังไงแบบไหน
ไม่รวมกับคดีอื่นถ้าจะมีคนไปฟ้องที่อื่นนะ
แต่ที่สอนอลุมพินีที่จะไปพรุ่งนี้ที่ศาลเนี่ยมีสามคดีนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ หนึ่งใน สามคดีที่สอนอลุมพินีเนี่ย
ก็คือหญิงสาวคนสนิทคนใกล้ชิดของคุณธนัทธนากิจอำนวย
หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อไฮโซลูกนัด เธอบอกว่าเธอขอออกมาเปิดเผย ค่ะ
ขอออกมาเดินหน้าทางคดีด้วยอีกคนนึง หลังจากที่พบว่ามีน้องวัยสิบแปดปีที่ถูกลวนลามอนาจารเนี่ย
ออกมาขอความช่วยเหลือทางคดีจากทนายตั้มแล้วก็แจ้งความไว้ก่อน ค่ะ
แต่ของเธอเธอบอกเธอหนักถึงขั้นถูกข่มขืน อืมคือเธอเคยออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็เล่าเหตุการณ์เลยนะ
ว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นอะ อันนี้ข้อมูลที่เธอได้ไปแจ้งความแล้วก็ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับ
ใช่ค่ะ แต่คุณปรินเขายืนยันว่าเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะฮะ
สำหรับวันนี้ที่ไปที่สอนอลุมพินีนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เนี่ย
มันเหมือนกับมันมีการแชร์ข้อมูลอะไรกันประมาณว่าสิ่งที่เพื่อนสาวคนสนิทของ
เห็นบางคนเนี่ยไปชงไปแชร์ประมาณว่า
นี่เธอมีป้ายลงสมัครสอกรอยู่ด้วยนะ
สกเขตสวนหลวงอืมนี่ฮะล่าสุดเนี่ยครับ
เธอก็เลยประกาศว่าขอถอนตัวจากการเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งสกเขตสวนหลวง ของพักการเมืองหนึ่ง
เพื่อจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจว่าเรื่องที่ออกมาแจ้งความดำเนินคดีในครั้งนี้
กับรองหัวหน้าพักการเมืองคนหนึ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องการเมืองเลย
คือตอนนี้หลายคนมองเลยว่าเป็นการดิสเครดิตทางการเมืองไหม
เพราะว่าอีกเดี๋ยวมีการเลือกตั้งผู้ว่าเดี๋ยวมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการเลือกตั้ง
หรือจะหวังผลว่าโอ้โหเธอจะได้ มี ข่าวเคออะไรขึ้นมาในช่วงของการหาเสียงเพื่อประโยชน์ทางการเมือง
บอกไม่เกี่ยวเพราะฉะนั้นขอถอนตัวจากการลงสมัครชิงตำแหน่งสกเขตสวนหลวง
อ่าก็บอกกับผู้สื่อข่าวของทีมข่าวไทยรัฐของเรานะครับ
บอกว่ามาติดตามความคืบหน้าทางคดีในส่วนของคนใกล้ชิดของคุณลูกนัท
ซึ่งหลายคนอาจมองว่าเป็นการกระทำที่ถูกกระทำโดยที่แบบ ช่วงนั้น
เป็นการสมยอมอะไรหรือไม่อย่างไร
ซึ่งคุณลูกนัทบอกว่าขออธิบายแทนในเรื่องนี้ว่าคนที่กล่าวหาว่าอย่างนี้เนี่ย
ว่าเป็นลักษณะของการถูกไป หลอกลวงจริงหรือว่าสมยอมอะไรจริงหรือเปล่า
ขอยืนยันว่าลักษณะการถูกหลอกลวงไปยังสถานที่
ที่เป็นห้องที่เขาเรียกกันว่าห้องเชื่อด
ไม่มีใครสามารถมาช่วยเหลือได้จริง
บวกกับคนใกล้ชิดของคุณลูกนัทเนี่ย
ก็ตัวเล็กมากนะน้ำหนักแค่สามสิบเก้ากิโลกรัม
ก็เลยไม่สามารถจะไปต่อสู้ขัดขืนได้ก็เลยถูกกระทำ
ยืนยันว่าไม่ใช่การสมยอมนะ หรือว่าไม่ได้ขัดขืน
แต่นี่คือการถูกข่มขืนจริง
ขั้นตอนของสังคมเราเนี่ยจะพร้อมใจกันเชื่อว่าบุคคลคนนี้คือเหยื่อ
คืออะไรครับเขาต้องขัดขืนอย่างที่สุด
เขาต้องกรีดร้องตะโกนขอความช่วยเหลือโวยวายแบบนึกออกไหมแล้วเราถามอะ
แล้วเราถาม เราถามกลับว่า ในในกรณีที่ผู้เสียหายเป็นผู้หญิงตัวเล็กน้ำหนักสามสิบเก้า

ในสถานที่ที่ถูกเลือกมาอย่างดี ให้เป็นห้องเชือด
ในสถานที่ที่ถูกใช้การซ้ำมาแล้วหลายต่อหลาย
ครั้ง มันถูกเลือกมาอย่างดีแล้วกรีดร้องให้ตายไงไม่มีคนมาช่วย
มันเหมือนกรณีสงครามอะครับเลือกยอมแพ้แต่แรกดีกว่าจะให้มีคนตายเพิ่ม
เพราะถ้าเขาเลือกที่จะสู้มันไม่รู้เลยว่าความอันตรายอะไรมันจะเกิดขึ้นอีก
ความอันตรายต่อร่างกายจะโดนฆ่าตายไหมมันไม่รู้
เพราะฉะนั้นการที่เหยื่อสู้ไม่ได้และยอมแพ้ตั้งแต่แรก
จำเป็นเหรอคะที่จะต้องตั้งคำถามว่าเหยื่อสมยอมหรือเปล่า
เราเลือกที่จะใช้คำว่าสมยอมให้ขืนใจเพื่อที่จะไม่บาดเจ็บ
คุณธนัทบอกว่าตอนนี้มีหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อเหมือนกันเนี่ยติดต่อมายัง
เพื่อนสาวคนสนิทของคุณธนัทเนี่ยแล้วก็คุณธนัทเนี่ยห้าหกคนนะฮะ
แล้วก็มีติดต่อไปยังคนใกล้ชิดของคุณธนัทอีกหลายคนนะครับ
มีกรณีหนึ่งเป็นเพื่อนสมัยเรียนของผู้ที่ถูกกล่าวหา
ตอนนั้นเรียนอยู่ที่อังกฤษเธอบอกว่าเธออายุสิบเจ็ดในตอนนั้น
แต่ว่าถูกผู้ถูกกล่าวหาผู้ชายคนนี้เนี่ยชักชวนให้ไปในสถานที่เสี่ยงต่อสถานการณ์ล่อแหลม
ซึ่งเหยื่อหลายคนก็จะมีหลักฐานที่แตกต่างกันไปหลักฐานส่วนใหญ่จะเป็นการแชทหรือวิธีการพูดคุยกับผู้ชายคนนั้น
ก็เลยอยากให้สังคมเนี่ยเห็นใจแล้วก็เข้าใจในเรื่องของหลักฐานต่างของแต่ละคนด้วย
ยืนยันว่าผู้เสียหายทุกคนสามารถเล่าถึงเหตุการณ์และสถานที่ได้อย่างแม่นยำและหลายสถานที่เนี่ย ตรงกันในหลายๆคน
เป็นลักษณะวิธีการที่เจอกันคล้ายๆกันในหลายๆคน มีการอ้างมีการข่มขู่ในรูปแบบเดียวกันในหลายๆคนอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะ
ส่วนเรื่องที่คนใกล้ชิดคุณธนัทขอถอนตัวจากการลงชิงตำแหน่งสกคุณธนัทบอกว่าก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าที่ออกมาดำเนินคดีมาต่อสู้เรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อหวังผลทางการเมือง
ถ้ากรกตให้ถอนการสมัครลงชิงตำแหน่งสกได้เนี่ยก็จะรีบเก็บป้ายหาเสียงทันที
แต่นี่ผมเห็นข้อมูลล่าสุดจากทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำกทมนะฮะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของสกแล้วก็ผู้ว่ากอทมนะครับ
บอกว่าในกรณีนี้เนี่ยที่มีผู้สมัครสกขอถอนตัวเนี่ย
ก็ต้องไปดูในข้อของกฎหมายด้วยนะฮะ
ตามพรบการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นปี สองห้าหกสอง มาตรา ห้าสิบสาม
ระบุว่าเมื่อลงสมัครแล้วไม่สามารถถอนตัวจากการเป็นผู้สมัครได้
เพราะฉะนั้นทางกรทมเนี่ยจะให้ฝ่ายกฎหมายไปดูแล้วก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่า
ผู้สมัครสอกรคนนั้นต้องการถอนตัวเนี่ยมีวัตถุประสงค์คืออะไร
เพราะการจะไม่เป็นผู้สมัคร มันจะมีแค่การขาดคุณสมบัติแล้วผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำท้องถิ่น
กรุงเทพหานครไม่ประกาศรับสมัครเมื่อผอการเลือกตั้งประจำท้องถิ่นของกทมประกาศให้ถอนตัว
เนื่องจากคุณสมบัติไม่ครบได้เนี่ยอันนั้นถึงจะเป็นผลแต่อยู่ดีๆผู้สมัครจะถอนเองเนี่ยอันนี้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นก็จะต้องไปดูว่าการถอนตัวเนี่ย มี จุดประสงค์อะไรมีเจตนาของการประกาศถอนตัว
มีวัตถุประสงค์อย่างไร นี่ทางกทมบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ ค่ะ อืม
ทีนี้อย่างที่เขาบอกว่าพฤติการเนี่ยผู้เสียหายทุกคนเล่าตรงกัน
สถานที่เป็นที่เดิมคำพูดที่ใช้เป็นคำพูดเดิมพฤติการที่ว่าคืออะไรบ้าง
ครับ รวบรวมให้คุณผู้ชมฟังนะคะเขาบอกพฤติกรรมใน
การล่อลวงของอดีตรองหัวหน้าพรรคการเมืองที่ถูกกล่าวหาเนี่ยเขาบอกจะเริ่มจากพอเห็นผู้เสียหายครั้งแรกแล้วถูกใจเนี่ยนะจะขอช่องทางการติดต่ออาจจะเป็นไลน์หรือว่าเป็นเบอร์พอได้มาปุ๊บก็จะทักไปหาไปคุย
ชวนไปกินข้าว ส่วนมากก็จะเป็นร้านในพื้นที่ย่านสุขุมวิท ก็อ้างว่าอาจจะคุยเรื่องธุรกิจ คุยงานหรือไปให้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับการลงทุน พอผู้เสียหายมาถึงร้านปุ๊บ ก็จะชวน
คุยเรื่องส่วนตัวมีแฟนหรือยังคุยเรื่องเพศ
อืมระหว่างนั้นก็จะมีการจับมือจับหน้ากอดเอว
บางคนโดนกอดและโดนจับหน้าอกกลางร้านอาหาร
ถ้าผู้เสียหายคนไหนรู้สึกไม่ปลอดภัยบอกเออเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะคะ
แบบมีงานนู่นนี่นั่นโน่นก็จะอาสาไปส่ง
แล้วก็ยังคงพยายามลวนลามอย่างต่อเนื่อง
ส่วนรายที่โดนถึงขั้นข่มขืนเนี่ยนะคะ
คือถูกหลอกให้ดื่มเหล้าจนเมาแล้วก็พาขึ้นห้อง
ห้องเชือดอาจจะเป็นห้องที่โรงแรมหรือว่าคอนโดส่วนตัว
บางคนถูกหลอกบอกว่าลืมของบนห้องขอขึ้นไปเอาแป๊บเดียว
แล้วพอเหยื่อเข้าไปในห้องเท่านั้นแหละ
เขาบอกว่าก็ใช้กำลังในการข่มขืน นี่นะฮะอันนี้เป็นเป็น
สถานที่ที่ทางทนายตั้มเขาเปิดเผยออกมา บอกว่าสถานที่ตรงเนี้ยห้องตรงเนี้ย มีหลายคนที่ ถูก หลอกล่อล่อลวงไปที่นี่ แล้วก็ถูกกระทำนะฮะ ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่เชียงใหม่เนี่ยมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอ
อายุยี่สิบห้าปีเธอบอกเธอตกเป็นเหยื่อเหมือนกัน ค่ะ
แล้ววันนี้เธอก็ไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะเธอเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ของเธอเนี่ยคือเมื่อสองปีก่อน
ได้รู้จักกับอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้

เธอบอกว่ารู้จักในงานสัมมนาที่เชียงใหม่
จากนั้นก็มีการเข้ามาทักทายพูดคุย
แล้วก็แสดงตัวให้รู้ว่าเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง
มีการแลกเบอร์โทรศัพท์กันแลกไลน์กันก็คุยกันเรื่อยมา
จนเมื่อช่วงต้นปีสองห้าหกสี่นะ
ทางอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้ก็โทรมาชักชวนเธอ
ให้ไปร่วมงานสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็คลิปโต
ที่เชียงใหม่นี่แหละเธอก็ตอบตกลง
แล้วก็นัดเจอกันที่โรงแรมที่จัดงาน
เธอบอกว่าพอไปถึงโรงแรมเนี่ยปรากฏว่า
มันไม่มีการจัดงานฮะเธอก็
ลักษณะเหมือนกับส่งเสียงดังโวยวาย อดีต
รองหัวหน้าพักการเมืองคนนี้ก็เลยทำทียกโทรศัพท์ขึ้นมาเหมือน
กับประสานไปหาผู้จัดงานสัมมนา เพื่อจะทำให้ตายใจว่า
มันมีจริงนะแล้วก็อ้างว่าผู้จัดงานเนี่ยเขาบอกว่าให้ไปรอที่
ห้องพักในโรงแรมก่อน แล้วตอนที่ไปรอในห้องเนี่ยตอนนั้นอยู่
กันแค่สองคนสองต่อสองระหว่างนั้นผู้ชายคนนี้ก็พยายามชวนคุย
เกี่ยวกับเรื่องของเพศสัมพันธ์ทั้งนั้นเลยนะฮะแล้วก็ถามหลายอย่างถามนู่นนี่นั่น
เคยมีแฟนไหมตัวเธอก็บอกว่าไม่มีก็ถามว่าไม่มีจริงเหรอ
แล้วก็ยังมาจับมือเธอบอกว่าจะขอดูลายมือตอนนั้นเธอบอกเธอตกใจมาก
เพราะว่าไม่ทันตั้งตัวว่าจะเจอเรื่องลักษณะแบบนี้อันนี้เธออ้างนะฮะ ที่ให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวนะครับ ค่ะ
แล้วจังหวะนั้นเธอบอกว่าพอมาดูลายมือเนี่ยก็พูดว่าเออลายมือสวยดีวาสนาดี
แล้วขยับมานั่งใกล้ๆจากนั้นก็ฉวยโอกาสในการจูบปากเธอเธอบอกเธอตกใจมากรีบลุกจะหนี
แต่ปรากฏว่า กลับถูกตอนเธอที่วิ่งออกมาเนี่ยเธอบอกเธอลุกหนีเนี่ยใช้มือแบบขยี้ปากตัวเองแบบขยัก
แล้วเธอก็ลุกขึ้นเพื่อจะเปิดประตูวิ่งหนีวิ่งลงมาลานจอดรถเพื่อจะขับรถกลับบ้าน
ซึ่งตอนนั้นจะร้องให้คนช่วยเหลือก็ ก็ร้องไม่ได้เพราะว่ากลัวว่าจะมีลูกน้องของเขาเนี่ยอยู่แถวนั้นหรือเปล่า ค่ะ
พอมาถึงลานจอดรถปรากฏว่า เขาเนี่ยตามมาทันนะ แล้วก็มาดึงเธอเนี่ยไปหอมแก้มอีกรอบนึง
จนเธอเนี่ยต้องรีบขึ้นรถแล้วขับกลับบ้านทันที พอมาถึงบ้านเธอบอกเธอก็เล่าให้กับครอบครัวฟังว่าเธอไปเจออะไรมา
ซึ่งหญิงสาวคนนี้บอกว่าหลังจากวันนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า
ผู้ชายคนนี้เหมือนกับไม่ได้รู้สึกว่าทำอะไรผิดเลยนะยังโทรมาหาเธอ
พอบล็อกเบอร์ก็ใช้เบอร์ใหม่ถึงห้าเบอร์ พยายาม เวียนโทรมาหา นะเธอก็ไล่บล็อกเบอร์ทั้งหมด อื้อฮือ
จนทุกวันนี้เธอต้องอยู่อย่างหวาดระแวงมีเบอร์แปลกโทรมาเธอเหมือนกับจะหลอนไปเลย
ไม่กล้ารับสายทุกครั้ง จนวันนี้เธอบอกเธอได้ติดต่อไปหาทนายตั้ม
หลังจากมันมีเรื่องราวตรงนี้เกิดขึ้นว่าเธอก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหาย
และต้องการมาเปิดเผยความจริงเพื่อเป็นการเตือนภัยแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับผู้หญิงทุกคน
และอยากให้คนก่อเหตุออกมายอมรับความจริงแบบลูกผู้ชาย
ไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนที่ไปเจอเขาจะชอบเขา
แต่มันเป็นเพราะว่าเขาไปสร้างความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับหน้าที่การงานแล้วก็ความรู้ในเรื่องต่างหรือเปล่า
ก็เลยทำให้คนเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็ตกเป็นเหยื่อ
ดิฉันก็ตัดสินใจไปเพราะ สนใจเรื่องนี้ พอไปถึงสถานที่ เป็นโรงแรมนะคะ
ขอระบุหลังไมค์แล้วกันค่ะ
ก็ไม่ ไม่มีคนไปร่วมงานเลยคือไปถึงแล้วคือแบบไม่ไม่เห็นใครเลย
จากที่นัทโทรไปหา ใครสักคนหนึ่งเพื่อถามว่าเออจะมาไหมจะมาไหม
เขาก็บอกว่าคนอื่นจะตามมาแต่ก็ไม่คิดว่าจะไม่มากันวันนี้
ไม่คิดว่าจะไม่มีอีเวนต์อย่างนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
เขาก็ชักชวนให้ไปคุยเรื่องการศึกษาต่อในห้อง

ก็คิดคิดว่าเออคุยเรื่องการศึกษาต่อ
ก็เลยก็ไปคุยกับเขา ซึ่งคาดว่าเป็นห้องพักใน ใน
ก็ ก็เลย ชักชวนดิฉันเข้าไป
แล้วก็ ก็เข้าไปคุยกันนั่งนั่งในเก้าอี้อะค่ะตรงในห้องเขา
คาดว่าน่าจะไปเข้าเฮาส์แล้วก็ คุยกันเรื่องของการศึกษาคริปโต
แล้วอยู่ดีก็กลายเป็นคุยเรื่องความสัมพันธ์เฉย
บอกว่าดิฉันวาสนาดี แล้วก็โอบดิฉัน โดยที่ฉันไม่ได้ตั้งตัว
ตอนนั้นดิฉันก็รู้สึกไม่ดีแล้วแล้วก็แปลกๆก็เลยเดินไปที่ประตู
เขาก็พูดว่าลองหน่อยนะ ไม่เคยไม่ใช่หรอ
ดิฉันก็ตอบว่าไม่ มันก็เลยจู่โจมจูบที่ปากดิฉันโดยที่ดิฉันไม่ได้ตั้งตัวเลย
ดิฉันช็อกมากก็รู้สึกขยะแขยงมากปาดตรงที่มันจุกออกเลยแล้ว
พอตั้งสติได้ก็เปิดประตูแล้วเดินออกไปที่ลานจอดรถ
เอาเป็นว่าวันนี้เธอไปขอแจ้งความกับทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เลยนะฮะ
พลตรวจตรีธวัชชัยพงศ์วิวัฒนาชัยนะครับ
ซึ่งท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยบอกว่าตอนนี้ก็รับแจ้งความดำเนินคดีเรียบร้อยแล้วนะครับ
เดี๋ยวจะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยก็ดำเนินการตามขั้นตอน
ก็คือต้องสอบปากคำผู้ที่มาแจ้งความที่เป็นผู้เสียหาย
ส่วนผู้เสียหายตอนนี้ก็ต้องรอการรวบรวมเกี่ยวกับหลักฐานต่างเท่าที่จะมี
แต่เชื่อว่าคงใช้เวลาไม่นานในการที่จะสรุปสำนวนคดีได้

ในส่วนการดำเนินคดีก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน
ก็ดูต้องดูจากหลักฐานนะครับเพราะเคสนี้เกิดมาประมาณหนึ่งปีแล้วนะครับ
ก็ต้องดูว่าในรายละเอียดที่เขาให้พยานหลักฐานครบถ้วนขนาดไหนนะครับ
ถ้ามีพยานหลักฐานครบถ้วนเนี่ยนะครับมันก็ไม่นาน
แต่ถ้าเกิดไม่ครบถ้วนเราก็ต้องทำในรายละเอียดเพิ่มเติม
ทีนี้ถ้าถามถึงคนแรกที่เอาเรื่องนี้ขึ้นมาเปิดเผยต่อสังคมเนี่ย
ก็คือทนายตั้มทนายตั้มเป็นคนเปิดเรื่องนี้ก่อนนะ
ก็มีกระแสโจมตีไปหาทนายตั้มเยอะเหมือนกันแหละว่าใบสั่งหรือเปล่า
มีนัยยะทางการเมืองอะไรใดใช่ไหม
ซึ่งทนายตั้มเองก็ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่ง

ผมแค่อยากช่วยเหลือประชาชนที่เขาไม่มีปากไม่มีเสียงเท่านั้นเอง
เผอิญเป็นช่วงเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
แล้วผู้ที่ถูกกล่าวหาพาดพิงเนี่ยที่เขาต้องลาออกจากตำแหน่งต่างเนี่ยหนึ่งในนั้น
คือตำแหน่งผู้อำนวยการการเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
ค่ะซึ่งทนายตั้มยืนยันว่าไม่ใช่

แล้วก็ออกมาอัปเดตเรื่องของคดีด้วยนะคะ
ให้ความร่วมมือกับผมเพื่อให้กระแสสังคมเลิกสนใจคดี

ที่สุดทนายตั้มก็ติดแฮชแท็กใครพร้อมสู้ต่อก็เดินไปด้วยกันแฮชแท็กใครอ่อนแอก็แพ้ไป อันนี้คือล่าสุดที่โพสต์วันนี้เลยนะฮะ ใช่ค่ะ ซึ่งเราก็ได้วิดีโอคอลไปคุยกับทนายตั้ม
เราก็โทรไปคุยกับทนายตั้มนะคะ
คือทนายตั้มให้ข้อมูลน่าสนใจเอาไว้ในมุมของกฎหมายด้วยเหมือนกัน
คือเรื่องนี้เนี่ยทนายตั้มบอกว่า
มีผู้เสียหายหลายคนถูกนักการเมืองใหญ่ลวนลามกระทำอนาจารย์
มีตัวแทนนักการเมืองรายนี้ติดต่อมาเสนอเงิน
เป็นเงินหกถึงเจ็ดหลักเลยทีเดียว
เพื่อให้ยุติการเคลื่อนไหวและยุติการให้ข้อมูลกับทนายตั้ม
ถ้าพูดเอามุมกฎหมายล้วนเลยนะคะทนายตั้มบอกแบบนี้

คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนานแล้วด้วยถูกไหมคะ

นายตั้มบอกว่าถ้าผู้เสียหายรับเงิน
แล้วไปให้การใหม่หรือกลับคำให้การเช่น
บอกว่าถูกกระทำในที่รับตาคน
หรือบอกว่าอยู่เพียงลำพังสองต่อสอง
มันจะทำให้คดีนี้เนี่ยกลายเป็นเรื่องความผิดส่วนตัว
และเหมือนกับการสมยอม เท่ากับว่ามันก็จะหลุดอะค่ะ
นายตั้มก็เลยบอกว่าไม่อยากให้ผู้เสียหายรับเงิน

ทนายตั้มเองยอมแบกความเสี่ยงนี้
เพื่อออกมาเปิดโปรงเรื่องราวเพื่อช่วยเหลือ
การเมืองรายนี้เห็นจะถึงขั้นพูดไม่ออกเลยทีเดียว เออ เหรอ ทั้งที่แจ้งความแล้วแล้วก็

โดยขอให้ทำอยู่แค่ไม่กี่อย่างนะครับ ก็คือ หยุดออกมาให้เคลื่อนไหวนะครับ
แล้วก็ไม่ให้ความร่วมมือกับผมในการที่ผมอาจจะทำอะไรก็ตามนะครับ
แสดงว่าเขารับข้อได้จริงแล้วว่าที่พี่ทำเนี่ยนะครับ
มันต่อหน้าธารกำนันนะครับมีคนอยู่เยอะแยะเดี๋ยวผมจะเอาคลิปตรงนี้ไปยื่นต่อพนักงานสอบสวน
จะมีการเปิดเผยคลิปโน่นนั่นนี่เอาให้กับพนักงานสอบสวนเนี่ย
ตอนนี้คือจริงๆนะ ผมมีหลายอันมากเลยนะครับ เดี๋ยวพ่อกลับไปนะครับ
เดี๋ยวขอผมกลับกรุงเทพก่อนเดี๋ยวทุกคนก็คงจะได้เห็นอะไรดีๆอีกเยอะ นะครับ
ก็คงจะสงบปากสงบคำไม่กล้าจะออกมาพูดนะครับว่าไม่จริงอะไรยังไง

ว่าตอนนี้มีการตัวแทนของนักการเมือง

อันนี้น่าจะเป็นคอมเมนต์ในโพสต์อีกทีหนึ่ง

หลายคนพยายามดิสเครดิตทนายตั้ม

อย่าลืมนะก่อนหน้านี้เขาเพิ่งเปิดประเด็นเรื่องโคต้า

เป็นปากเป็นเสียงให้ประชาชนที่เขา

ก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็เลยอยากที่จะทำงานแบบนี้
บอกเขาทำงานแบบนี้ด้วยเจตนารมณ์มาตั้งแต่แรก

วันนี้เนี่ยเขามีการแชร์คลิป

เนื่องในวันสตรีสากล

ครับ
ผมคิดว่าหลายประเด็นครับตั้งแต่

เกี่ยวข้องนะครับกับการฟ้องร้อง
ร้องเรียนสิทธิผู้หญิงต่างๆ

ถ้าเกิดในหลาย ๆ เรื่องเราเห็นคดีความหลายด้านที่เกิดขึ้นมานะครับ
ตั้งแต่ที่ตำรวจนะครับมาจนถึงพนักงาน

ในเชิงทัศนคติสำคัญครับ ผมเชื่อหลายผู้หญิง
หลายท่านคงจะจะไม่พอใจหรือแอบเก็บในใจไว้ว่า
บางทีบอกว่าฉันอยากจะแต่งตัวสวยๆดูดีๆแต่ต้องหาว่าเป็นความผิดของฉัน
ที่จะแต่งตัวดูดีบ้างดูเซ็กซี่ดูโป๊นิดหน่อยบ้าง

เพราะฉะนั้นผู้ชายหรือใครก็ต้องเคารพ
ไม่ใช่ว่าจะเป็นข้ออ้างว่าอ้าวพอเกิดเรื่องเกิดปัญหาขึ้นมา
ผู้หญิงจะถูกลวนลามถูกข่มขืนถูกอะไร

อันนี้สังคมเองก็ต้องเปลี่ยนทัศนคติ
ว่าไม่ใช่ว่าโทษผู้หญิงเป็นเป็นความผิดของเขาที่เขาแต่งตัวอย่างนี้

ทัศนคติเรื่องพวกนี้เนี่ยสังคมไทยต้องช่วยกันเปลี่ยน
โอ้นี่จริงข้อความที่พูดมานี่
ก็มีคอมเมนต์ลักษณะแบบนี้มาเหมือนกันนะคะ
ว่าเอ๊ะแล้วอยู่กันสองต่อสองคุณตามเข้าไปแบบนี้

นี่ข้อความนี้คุณปรินตอบไว้ให้แล้วนะ
ว่าสังคมก็ต้องเปลี่ยนทัศนคติ

อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเคยแสดงความคิดเห็น
แล้วก็สิ่งที่เขาเคยพูดไว้ในเวทีเสวนานะ

ธิรักไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งมันคงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันหรือมันอะไรยังไงเราก็ไม่รู้เพียงแต่ว่ามีคนเขาแชร์คลิปนี้กัน อืมว่ามีการแสดงทัศนคติ

อันนี้เป็นงานในวันสตรีสากล

ตอนนั้นยังเป็นผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์อยู่
พูดเกี่ยวกับบทบาทสิทธิของสตรี
ในการทำงานในองค์กรต่าง

ระดับสูงเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ

อยากจะบอกว่าอยากให้ประเทศเติบโตอย่างมั่นคง
เป็นตัวที่สังคมจะดีขึ้นได้ ผู้หญิงจะลดความเหลื่อมล้ำในเชิงนี้ได้
เราก็ต้องลุกขึ้นมายืนทั้งในเชิงทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะไม่ใช่แค่ผู้หญิงทำ
แต่ว่าผู้ชายก็ต้องมีส่วนร่วมในตรงนี้ด้วยที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำในเรื่องนี้
ทุกท่านทราบดีว่าว่าสังคมดีไม่มีขาย ถ้าอยากได้ก็ต้องช่วยกันสร้าง
และอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ที่ที่จะช่วยกันลดปัญหาในเรื่องความเหลื่อมล้ำในสังคม ความเหลื่อมล้ำในเชิงเพศได้ อ่าส่วน เรื่องราวที่ เกิดขึ้นกับคุณปรินเนี่ยอันนี้ถ้าพูดในแง่ของกระบวนการ ยุติธรรมเขา ยังมีสิทธิ์ใน การต่อสู้คดีนะฮะ เพราะฉะนั้นบาง สิ่ง ที่ เราเอง นโยบาย ภาครัฐ และ ประเทศ เติบโตอย่างมีความมั่นคง ต้องทิ้งเครดิต ใครใน ที่ที่มีความจริง ที่เราจะ เดิน ตามกันอยู่ เช่น ใน องค์กรหรือใน ส่วนตัวส่วนบุคคล ใช่ เพราะว่าเป็นผู้ถูกกล่าวหาเฉยๆ นะคะถูกต้อง ถูกต้องฮะแล้วก็เขาก็ปฏิเสธข้อหานะครับท่านผู้ ชมครับขณะที่ ในแง่ของ พรรคการเมือง เนี่ยคุณปรินตอนนี้ ก็ลาออก
จากตำแหน่งทุก ตำแหน่ง ที่มีในพรรคประ ชาธิปัตย์ มีรองหัวหน้าพรรค มีเรื่อง ของการ เป็น ผู้อำนวย การการ เลือกตั้ง ผู้ว่า กทมและ สก ที่ กำลังหาเสียงกันอยู่ใน ช่วงเวลา นี้ ต้อง follow ทำตาม กฎแล้วผมก็ เชียร์ว่าจริงๆactive citizen ความที่ เป็น ประชาชนตื่นรู้ ในตัวเราเองนี่แหละ เป็นตัวที่สังค มจะดีขึ้นได้ผู้หญิงจะ ลดความ เหลื่อมล้ำในเชิงนี้ได้ เราก็ ต้องลุก ฮือรือ ในเชิงผู้ชายและ ผู้หญิง อืมใช่ค่ะ อืมค่ะ อื
แต่มันก็อดมีคำถามไปยังพักประชาธิปัตย์ไม่ได้ว่าตกลงเขาจะตรวจสอบแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่า

เรื่องนี้นะคะนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
ให้สัมภาษณ์ในฐานะหัวหน้าพักประชาธิปัตย์ค่ะ

เคสนี้เขาบอกว่าก็เป็นไปตามที่ทางกรรมการบริหารพักประชาธิปัตย์ได้พูดถึงจุดยืนไปเมื่อวานนี้
คือเมื่อวานเนี่ยนางสาวรัชดาธนาดิเรกกรรมการบริหารพรรคเนี่ยออกมาพูดชัดเจนนะคะว่า
ไม่สนับสนุนและยังต่อต้านการคุกคามทางเพศ
การใช้ความรุนแรงต่อเด็กสตรีและคนในครอบครัว
เพราะฉะนั้นจุดยืนของพักประชาธิปัตย์คือสิ่งนี้
คือสามสิ่งนี้เพราะฉะนั้นไม่ขอพูดซ้ำ
เรื่องนี้เนี่ยมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปแล้ว
ก็ให้กระบวนการยุติธรรมเขาพิสูจน์ข้อเท็จจริงให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
โดยเฉพาะผู้เสียหายก็แล้วกัน
รวมถึงไม่ขอประเมินด้วยว่าเรื่องนี้จะส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งกรทมของพรรคไหม
ซึ่งผู้สมัครก็ยังคงทำหน้าที่อย่างเต็มที่
พักก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยหาเสียงได้

เรื่องของพรรคจริงๆครับ อ่า
สิ่งหนึ่งที่ที่พรรคยืนยัน
อย่างที่ผมยืนยันไปตะกี้ก็คือว่า
เราจะไม่เข้าไปปกป้อง
ใครแล้วก็ จะไม่เข้าไปแทรกแซง
ใดในเรื่องของการดำเนินคดี
อันนี้ก็ขอให้ทุกฝ่ายได้รับความมั่นใจได้
ผมไม่ขอพูดประเด็นที่มันจะเลยไปเป็นเรื่องการเมือง
เพราะว่า ผมคิดว่าวันหนึ่งก็คงจะมีข้อพิสูจน์
ออกมาได้ว่ามันเป็นยังไง

อย่างดรรัชดาได้ได้ชี้แจงไปเมื่อวาน
ว่าเราก็ยังยืนยัน ใน เรื่องของการที่เราไม่สนับสนุน

แล้วก็ต่อต้านการคุกคามทางเพศ
แล้วก็ ทั้งในเรื่องของการ กระทำที่ใช้ความรุนแรง
ต่อเด็กสตรีและคนในครอบครัว
จุดยืนของประชาธิปัตย์ก็ชัดเจนตามนี้
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปฟังในแง่ของทางคดี
จากนักกฎหมายอย่างทนายเดชากิติวิทยานันต์หน่อย
ทนายแม่ที่ทำคดีคุณแตงโม
อยู่อะ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ลองสอบถามว่าเอ๊ะใน ค่ะ

ข่มขืนอะไรต่างนานาเนี่ย
มัน ดำเนินคดีกันยากง่ายแบบไหนอะไรยังไง
ทนายเดชาบอกว่าคดีอาณาจารย์เนี่ยมันเป็นคดีความผิดส่วนตัว
ถ้าจะเอาผิดได้เนี่ยมันต้องมีหลักฐานมีพยานนะ
ปัญหาก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จะเป็นกรณีข่มขืนอนาจารย์ล่วงละเมิดหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันมีหลักฐานหรือมีพยานหรือไม่อย่างไร
แล้วอย่างคดีที่เกิดขึ้นในขณะนี้ที่มีผู้เสียหายมาร้อง
หรือว่าไปแจ้งความเนี่ยอย่างที่ทนายตั้มได้รับแจ้งเนี่ย
มีผู้เสียหายแจ้งเข้ามาเนี่ยทนายตั้มบอกยี่สิบกว่าคน
แต่ตอนนี้ไปแจ้งความแล้วเนี่ยทนายเดชาบอกว่ามันเพิ่งมีแค่ห้าคน
คือสี่ ในกรุงเทพสามสอนอลุมพินีหนึ่งเพชรบุรีอีกหนึ่งคือล่าสุด เชียงใหม่ค่ะเชียงใหม่
ซึ่งตำรวจก็จะแยกสำนวนในการทำคดีกันไปแต่ละคดี
นายเดชาบอกว่าส่วนใหญ่คดีอนาจารย์เนี่ยแน่นอนว่าคดีล่วงละเมิด
อนาจารย์อะไรต่างนานาเนี่ยนะฮะหรือว่าข่มขืนเนี่ย

แล้วส่วนใหญ่โดยเฉพาะถ้าเป็นอนาจารย์นะ ลวนลามอนาจารย์
ส่วนใหญ่จะมีแค่ผู้เสียหายกับผู้กระทำ ที่จะอยู่กันแค่สองคน
เพราะฉะนั้นการพิสูจน์เนี่ยมันเป็นเรื่องยาก
แล้วยิ่งถ้าเกิดผู้ที่เสียหายไม่ใช่เด็กหรือเยาวชน
คือถ้าเป็นเด็กเป็นเยาวชนเนี่ยสารท่านจะเชื่อเลย
ท่านจะเชื่อเรื่องโดยเฉพาะเรื่องความเป็นเด็ก
ว่าจะไม่ได้มีการหลอกลวงหรือว่าเชื่อในสิ่งที่เด็กได้สะท้อนออกมาเนี่ย
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่โดยเฉพาะอายุเกินยี่สิบปีขึ้นไปเนี่ย
ไม่ใช่ว่าศาลท่านไม่เชื่อแต่ถ้าจะให้ศาลเชื่อเนี่ย
มันต้องมีพยานหลักฐานอื่นประกอบเพื่อน้ำหนักทางคดี
อย่างเช่นกล้องวงจรปิด หรือว่าร่องรอยของการถูกกระทำ
ไม่ว่าจะถูกข่มขืนถูกลวนลามถูกอนาจารย์

ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็รับฟังยาก
ที่สำคัญอันนี้ทนายเดชาบอกนะ บอกอายุความมันมีแค่สามเดือนนับจากวันที่เกิดเหตุ แต่วันนั้นตำรวจที่ผมฟังตำรวจบอกอายุความสิบห้าปีหรือยังไงเนี่ย ทนายตั้มบอกอายุความเป็นยี่สิบปีผมเลยไม่แน่ใจตรงนี้แต่ทนายเดชาบอกว่า ค่ะ
อายุความมันมีแค่สามเดือนสามเดือนนับจากวันที่เกิดเหตุ
ส่วนภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ตำรวจได้มาก็ต้องไปดูว่ามันมีเหตุการณ์ลักษณะแบบไหนอะไรยังไง
ถ้าในภาพอันนี้ทนายเดชาเขาวิเคราะห์นะ
ถ้าในภาพที่ได้มาอย่างน้องอายุสิบแปดที่มาแจ้งความคนแรกแล้วไปหาทนายตั้มเนี่ย
บอกว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยเขาย้อนกลับไปที่ร้านอาหารในโรงแรมเนี่ย
เขาไปขอกล้องวงจรปิดมาเป็นหลักฐานเลย
แต่ถ้าในภาพปรากฏว่าผู้เสียหายไม่ได้ขัดขืนไม่ได้ร้องขอความช่วยเหลือ
นายเดชาบอกว่าในแง่กฎหมายเนี่ยมันก็เป็นไปได้ยากเหมือนกัน
ที่จะมองว่าคนก่อเหตุมีความผิดหรือเปล่า
มันอาจจะถูกนำไปสู่การตีความเรื่องเป็นการสมยอมอะไรอย่างนี้ก็ได้
เพราะฉะนั้นการกอดจูบรูปคำผู้อื่นเนี่ยมันทำไม่ได้ถ้าไม่ใช่เมียเรา
ไม่ใช่ภรรยาไม่ใช่คนรักไม่ได้สมัครใจ
ถ้าพยานหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้ก็ไม่รอด
ถ้าสมมุติมีจริงนะผมก็ไม่รู้อะ
ยกเว้นเป็นการสมยอมเช่นเราดูในคลิปวงจรปิด
ปรากฏนั่งเฉยเลยนะหรือไปกอดเขาด้วย
ในลักษณะแบบเต็มใจสบายใจถ้าแบบนี้สมยอม
สมยอมก็ไม่ใช่ผู้เสียหายนะเพราะตัวเองมีส่วนร่วมด้วยไง
ยินยอมให้เขาก็ทำต่อเนื้อตัวร่างกาย
มันก็ไม่ใช่ผู้เสียหายไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น
เพราะฉะนั้นคลิปวงจรปิดเนี่ยมันก็ต้องเดินเรื่องแล้วเปิดเข้ามาดูสิ
ดูลักษณะมีการสะบัดสะบิ้งอะไรไหมนะมีการขัดขืนเอะอะโวยวายนะ
พยายามดิ้นลนหลบหนีต่อต้านหรือเปล่าถ้าไม่มีมันก็เป็นการสมยอม
ทนายเดชาบอกว่าที่พูดนี้ไม่ได้ว่าเข้าข้างฝ่ายไหนนะฮะ
ยังแต่ว่าพูดในแง่ของหลักของทางคดีนะครับว่าต่อให้มีหลักฐานในกล้องวงจรปิด
ก็ต้องดูว่าลักษณะตรงที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบไหนในการกระทำระหว่างกัน
ใช่อันนี้จริงก็ตรงกับที่ทนายตั้มให้ข้อมูลเมื่อกี้นี้
ว่าถ้าเกิดผู้เสียหายบอกว่ามันเกิดในที่รับตาคนมันจะกลายเป็นความผิดส่วนตัวแล้วมันจะกลายเป็นเข้าข่ายสมยอม
เนี่ยประมาณอย่างนั้นนะฮะส่วนกรณีที่ผู้ที่ถูกแจ้งข้อหานะครับ ถูกกล่าวหา
ก็คืออดีตรองหัวหน้าพักการเมืองเนี่ยไปพบพนักงานสอบสวนก่อนก่อน
ที่จะมีการขอหมายจับในมุมของทนายเดชาบอกว่า ทนายที่เขาทำคดีให้เนี่ยก็น่าจะรู้ว่า
ควรจะไปพบพนักงานสอบสวนก่อน หลังจากนี้ตำรวจก็จะนัดไปเจอที่ศาล
เพื่อขอออกหมายขังนะพอสารออกหมายขังเขาก็จะขอประกันตัว
จากนั้นก็ไปต่อสู้คดีกันตามขั้นตอน แล้วหลังจากที่คนใกล้ชิดของไฮโซลูกนัด
ได้ออกมาบอกว่าขอถอนตัวจากการลงสมัครชิงตำแหน่งสก.
หลังจากที่ออกมาแจ้งความในคดีในเหตุการณ์เกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
กับรองหัวหน้าพักการเมืองคนหนึ่งเนี่ยนะฮะทนายเดชาวันนี้บอกว่า
ผู้สมัครสอกรเนี่ยเขามีกฎหมายอยู่นะครับคือห้ามถอนตัว
หลังจากมีการรับสมัครไปแล้วเป็นตามมาตราห้าสิบสามของกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยฝากเตือนนะทนายเดชาฝากเตือนนะครับ
คุณสุภาพสตรีคุณผู้หญิงทั้งหลายว่าการจะไปกับใครสองต่อสองเนี่ย
จะต้องระมัดระวังตัวให้ดีโดยเฉพาะในสถานที่ที่เป็นที่ลับตาคน
แม้แต่เป็นญาติตัวเองเนี่ยถ้าเป็นผู้ชายก็อย่าไปไว้ใจ
เมื่อเกิดเหตุต้องเออะโวยวายต้องขอความช่วยเหลือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
แล้วต้องเก็บหลักฐานถ่ายคลิปมือถือหรือรีบแจ้งความทันทีด้วย
ถ้ามีร่องรอยการถูกกระทำต่างต้องรีบไปตรวจแล้วเอามาเป็นหลักฐานให้ตำรวจทันที
เพราะถ้าเกิดว่าเกิดเหตุขึ้นแล้วแล้วมันผ่านไปนาน โดยเฉพาะแบบเป็นสิบปีเนี่ย
มันแทบจะไม่มีผลอะไรทางคดีเลยเพราะว่าคดีลักษณะแบบนี้
ถ้าไม่มีหลักฐานแล้วไปแจ้งความเนี่ยมันเอาผิดยาก
แล้วเดี๋ยวเผลอจะถูกแจ้งความกลับข้อหาแจ้งความเท็จได้

วันหน้าตำรวจสั่งไม่ฟ้องอายการสั่งไม่ฟ้องคดีถึงที่สุด
เขาก็อาจจะดำเนินคดีกลับว่าแจ้งความเท็จหมิ่นประมาทได้ต้องระวัง
ต้องระวังนะท่านต้องมั่นใจนะท่านมีหลักฐาน

สิบยี่สิบลายอะไรเงี้ยท่านก็ต้องระวังอันนี้ด้วยความเป็นห่วง
อันนี้ในมุมของทนายเดชาที่มองในแง่มุมกฎหมายนะฮะ

มีเหยื่อคนนึงให้ข้อมูลมานะบอกว่าสามปีก่อนเธอเคยถูกล่อลวงไปข่มขืน
โดนลวนลามเนี่ยที่นายตั้มให้ข้อมูลไว้
คือน้องคนนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเรื่องเกิดขึ้นสามปีที่แล้ว
เป็นนักศึกษาต้องไปสัมภาษณ์รองหัวหน้าพักคนนี้นี่แหละ
เพื่อหาความรู้ก็นัดกันที่ร้านอาหารในโรงแรมแห่งหนึ่งย่านสุขุมวิทย์
ไปถึงเนี่ยเจอที่เคาน์เตอร์ก่อน ก็มีการพูดคุยเรื่องงาน
แล้วก็ถูกรองหัวหน้าพักคนนี้คะยั้นขยอให้ดื่มเหล้าบางอย่าง
เธอดื่มแล้วเธอแพ้แล้วเธอก็เมา ระหว่างนั้นเธอบอกเธอถูกลวนลาม
จับมือหอมแก้มจูบปากแล้วก็ถูกพาขึ้นห้อง
เธอบอกเธอพยายามร้องขอแล้วบอกว่าเธอเป็นผู้ป่วยโรคซึมเศร้าด้วย
แต่เขาไม่สนใจเลย ยังคงพาเธอเข้าไปที่ห้อง
แล้วก็ข่มขืนเธอปล่อยให้เธอกลับบ้าน
บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเธอช็อกมากทำอะไรไม่ถูกเลย
หลังจากนั้นสามวันรองหัวหน้าพักคนนี้โทรมาอีก
ติดต่อกลับมาอีกบอกว่าจะพาไปพบรองหัวหน้าพักอีกคนนึง
เธอบอกเธอก็ไปนะต้องทำงานเธอบอกเธอต้องทำงานเธอก็ไป
แต่คราวนี้ไปกับพ่อเพื่อความปลอดภัยของตัวเอง
บอกเธอไปกับคุณพ่อเลยไม่ไปคนเดียวแล้ว
ปรากฏว่าก็ถูกรองหัวหน้าพักคนนี้ใช้อุบายล่อลวงให้ไปในที่รับตาคน
แล้วก็ลวนลามเธออีกทั้งกอดจูบ จับก้นจับของลับแล้วก็พูดจาหยาบคายใส่
เธอบอกว่าเธอทนอยู่แบบนี้ สามถึงสี่ ครั้งก่อนที่จะตัดสินใจติดต่อเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศแล้วหนีไปเลย
บอกว่ากลัวทุกครั้งที่ได้ยินชื่อนี้ไม่มีความมั่นใจและไม่กล้าจะเดินทางกลับประเทศไทยด้วย
ยังคงเป็นโรคซึมเศร้าอยู่และอาการก็หนักกว่าเดิมด้วยจนไม่สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้

วันนี้ที่กล้าออกมาเปิดเผยเพราะอยากให้ผู้ชายคนนี้ถูกดำเนินคดีสักที